เวลาพูดถึงการแถลงปิดคดีของผมเนี่ย
ผมอยากจะให้สังคมให้ความเป็นธรรมของผมนิดนึง
เรากำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบเดือนที่แล้ว

สิบเดือนที่แล้ววันหนึ่งในสิบเดือนที่แล้วนั้น

ศาลถามว่านัดไหนเกิดขึ้นก่อน
นัดไหนนัดก่อนนัดไหนจดลงในสมุดบันทึกรับนัดก่อน

ถ้ามีสองนัดในวันใดวันหนึ่งเมื่อสิบเดือนที่แล้ว
มีสองนัด ลงบันทึกรับนัดไหนก่อน
ผมคิดว่าถ้าผมตอบได้ถ้าผมจำได้ผมคิดว่าผมแปลก
ผมคิดว่าผมแปลกนั่นคือคำถามที่หนึ่ง

ระหว่างนั่งรถกลับจากบุรีรัมย์มีใครโทรหาไหม
ผมคิดว่าถ้าผมจำได้ แปลก
ผมก็ตอบตามความจริงด้วยความสัตย์จริงว่าผมจำไม่ได้

มันสิบเดือนที่แล้วในเหตุการณ์ที่
มันไม่ควรจะมีความสลักสำคัญอะไรเลยกับชีวิต
นั่งรถกลับจากบุรีรัมย์ หลังจากการปราศัยเสร็จ เพื่อมาทำธุรกรรมมันเป็นเหตุการณ์ธรรมดา สำหรับ
ผมมันไม่ได้มีอะไรน่าจดจำไม่ได้จำมัน
ดังนั้นก็ตอบไปตามความเป็นจริง ว่าจำไม่ได้ นะครับ
จะกลับเครื่องบินจากอุบล นะครับ
แล้วเราก็มาดูกันแล้ว จากบุรีรัมย์เดินทางไปอุบลใช้เวลาเท่าไหร่

แล้วจากสนามบินกลับบ้านใช้เวลาเท่าไหร่
บวกลบคูณหารแล้วไม่ต่างกับ ขับรถจากบุรีรัมย์กลับบ้านตรงเลย
แล้วผมนะครับเป็นคนที่ต้องเรียนศาลอย่างนี้ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่หลับง่ายในรถนะครับ
ขึ้นรถปุ๊บถ้ามีโอกาสยาวหน่อยปุ๊บผมก็จะหลับทันที
โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไปเจอผู้คนนะครับ
ต้องถ่ายรูปต้องอะไรมันจะไม่ได้พักผ่อนมันจะได้ไม่มีความเป็นการส่วนตัว
ดังนั้นผมจึงเลือกที่จะในเวลาเท่ากันผมยอมนั่งรถดี
นะฮะพยานออกจากบุรีรัมย์กี่โมงนะโดยประมาณ
ก็ออกจากบุรีรัมย์ประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ

พยานเบิกความ และให้การกกตว่า พยานออกจากบุรีรัมย์ประมาณ สิบเอ็ดโมง นะ
แล้วก็ตั้งใจจะเอารถไปขึ้นเครื่องที่
แผ่นท้ายแผ่นท้ายให้พยานดูรายชื่อพยานเลย
แผ่นท้ายแผ่นท้ายสุดเจ้าที่เปิดแผ่นท้ายสุดแผ่นที่หกสิบสามตรงกับที่พยานพูดว่า
จะตั้งใจไปที่ที่แรกจะไปจะออกจากบุรีรัมย์โดยตรง แต่เครื่องมันเต็ม

คือผมเข้าใจว่าบวกลบกันผมไม่แน่ใจนะครับแต่วันนั้นเนี่ยคำนวณละเอียดว่ามันเป็นยังไง
แล้วรู้สึกว่าบวกลบกันไม่เยอะจึงตัดสินใจว่าขึ้นรถดีกว่ามันได้พักผ่อน

ผมมากับคุณชัยสิทธิ์นะครับ

ระหว่างทางคุณทักษิณก็ขับรถมา

ช่วงนั้นพยานได้แจ้งหรือติดต่อ
ทนายความว่าพยานจะเข้าถึงกรุงเทพ

ได้เลยครับจำไม่ได้เลยฮะ อ่าแล้วไม่ไม่ไม่เป็นห่วงแล้วว่าเขาจะรอกันอยู่ที่ ที่

ผมก็เรียนท่านว่าผมจำไม่ได้ นะครับ

ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่ก็ไม่ได้โทรมาถามพยานเลยว่า

มีโทรศัพท์เข้ามาก็ก็แทบจะไม่ได้ยินหรือไงหรือไงว่าเขาโทรมาถามว่าถึงไหนแล้ว
ผมรออยู่นะอะไรนี้มีไหม ต้องเรียนท่านว่าผมจำไม่ได้จริงๆครับ
จำไม่ได้นะโอเคครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายของการโอน
พยานให้การว่ามันต้องมีค่าตอบแทน เพราะหุ้นต้อง หก แสนกว่าหุ้น
ครับ ค่าตอบแทนที่ว่านี้ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ค่าตอบแทนอะไรนะ ค่าซื้อขายหุ้นใช่ไหมครับ ไอ้โอนซื้อขายไง ครับ
โอ้จำไม่ได้เลยฮะน่าจะเท่าไหร่หกล้านกว่าหรือยังไง อืม
หกล้านกว่าเลยใช่ไหมอ้าวงั้นขอให้พยานดูเช็คหน่อยก็ได้ นะฮะ
เงินตั้งหกล้านเนี่ยจำไม่ได้นะเป็นผมผมไม่กล้าเซ็นนะหกล้าน
เอาพยานดูอีกทีนะว่าเช็คใช่เช็คที่ลายเซ็นพยานไหม
เติมเป็นแปดล้านนี่ยุ่งนะเช็คใบเนี้ย พยานเซ็นในวันนั้นเลยใช่ไหม
วันที่แปดไง เออ เช็คใบนี้เหรอครับ
ต้องเรียนว่าเรื่องการจัดการเงินเงินทองทอง
ผมมอบหมายให้ภรรยาผมนะครับเป็นคนจัดการนะครับ
ดังนั้นคนเก็บเช็คคนทำจัดการทรัพย์สินที่บ้าน
จัดการอะไรทั้งหมดเนี่ยเป็นภรรยา ผม ออกภรรยานะภรรยา
ครับส่วนดังนั้นผมไม่แน่ใจจริงๆว่า
คุณแม่ผมกับภรรยาผมจะไปส่งมอบเช็ค
จะไปอะไรกันเมื่อไหร่นะครับผมไม่เคยจับต้อง
อ่ามันมีลายเขียนนะ ครับ
จ่าย คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อย่างนี้เช็คเช็คกันเนี่ยนะเช็คกันที่คุณแม่ทำเนี่ย ไอ้ตัวหนังสือตัวเนี้ยศาลถามไขว้ไปว่า ใช่ครับ
เงินที่พี่ได้รับเนี่ยหกล้านเจ็ดแสนกว่านะ ครับ
ไอ้ตัวหนังสือตัวเนี้ยพยานพอจะรู้ไหมว่ามันเขียนมานั้นนี่
ลายมือนี่ของ ใครรู้ไหม โอ้โหผม ไม่ทราบเลยครับ
โอนหุ้นวันที่แปดมกรา ครับ
กับตารางที่ไปปราศัยที่บุรีรัมย์เนี่ยใครออกก่อนกัน

ถ้าผมถามท่านว่าหลายเดือนที่แล้ว
ท่านมีประชุมประชุมเก้าโมงกับประชุมสิบเอ็ดโมง

โอนหุ้นวันที่แปดมกรา ครับ

ผมจำไม่ได้จริงๆว่าผมนัดหาเสียงไว้ก่อน
หรือนัดลงหุ้นไว้ก่อน
วันหาเสียงจะรู้ได้ไงวันที่แปดที่บุรีรัมย์
มันก็มีการมันมีปฏิทินการทำงานนะครับ
ว่าช่วงไหนวันไหนผมจะลงพื้นที่ภาคอีสาน

วันไหนมีการสัมภาษณ์ สื่อแทรก อะ ถ้างั้นถามต่อนิดนึง
ถ้าไม่รู้มีคนบอกว่าวันที่แปดต้องไปหาเสียงบุรีรัมย์
คุณธนาธรก็ต้องนึกได้ว่าเอ้ยวันที่แปดผมนัดโอนหุ้นกรุงเทพ
ฉะนั้นผมจะไปหาเสียงดีกว่า
เพราะมันเป็นงานสำคัญเร่งด่วนมันมีเลือกตั้งแล้วนี่
จะเลื่อนงานโอนหุ้นวันที่แปดได้ไหม
ผมจำไม่ได้เลยครับว่าผมนัดหาเสียงไว้ก่อน
หรือนัดการประชุมโอนหุ้นไว้ก่อน